คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของสาวคนนี้เป็นที่น่าอิจฉา
เรียกได้ว่าคนไทยสาวไทยทั่วทั้งประเทศอิจฉาเธอมากสำหรับพี่นุ่นรมิดา
เพราะว่าเพิ่งจะควงคุณสามีเนี่ยเขาแต่งงานกันไปเมื่อยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมาใช่ไหม
คือคุณสามีก็คือพี่หลุยสก๊อตแล้วก็เป็นเจ้าของหัวใจตัวจริง
แล้วดูภาพนี้ค่ะอวดรูปถ่ายคู่กับสามี
สมัยที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันคือติดไว้หลังโทรศัพท์เหมือนเป็นแบบติดยันกระชับรักอะ

ไม่ให้ไปไหนเหมือนเป็นการแปะยันกันเอาไว้ให้คิดถึงกันตลอดเวลา

ฝากสามีเองก็เร่งฟิตร่างกายให้แข็งแรงก็
แถมพี่นุ่นนะชมไม่ขาดปากเลยนะบอกว่า
ตั้งแต่แต่งงานนะพี่หลุยดูแลดีมาก
ขับรถไปส่งกองถ่ายทุกวันเลย

ตอนนี้แอดก็เร่งผลิตกันอยู่นะคะ
ก็คือทำการบ้านปกติ ก็ก็ เขาเรียกว่าอะไร

เราก็พยายามแบบเหมือนช่วงที่ช่วงที่ผลิตได้อย่างนี้

แต่ว่าตอนนี้อยากมีแบบธรรมชาติโดยที่ไม่ใช่ว่าแบบต้องหาหมอ
ช่วงนี้หลุยกำลังฟิตคือเขารับละคร
แล้วเขาก็เหมือนฟิตตัวเองช่วงที่ว่า
แสดงว่านางก็นางก็อยากมีน้องอยากมีลูกคืออยากแข็งแรง
คู่นี้ผ่านไปไปดูอีกหนึ่งคู่แล้วกัน
ดาเพื่อนของคุณหลุยสก๊อตเนี่ยเตรียมแต่งงานกับแฟนสาวดีไซเนอร์คุณนัทนิชาเร็วๆนี้จริงหรือเปล่า
พี่นุ่นก็แง้มออกมาแง้มนะบอกว่าโอ้ส่วนตัวไม่รู้ไว้ถามเจ้าตัวเองดีกว่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอนันดาจะแต่งจริงเนี่ยทางหลุยกับพี่นุ่นเนี่ยก็จะไปร่วมแสดงความยินดีด้วยอย่างแน่นอนละจ้า
นันดานี่แบบนานนานทีเจอนะคะแต่เจอเขาก็เป็นผู้ที่น่ารักนะพี่
แบบหมายถึงว่าน้องก็น่ารักเขาก็ดูก็ดูเข้ากันไปด้วยกันได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ ไปแต่งเราถ้าเขาแต่งเราก็ไปยินดีเนาะ ก็
ต้องไปเพราะว่าเราไปจากงานคนอื่นแล้วเขาก็ต้องมางานเรา
ก็แบบว่าต้องเราก็ต้องไปงานเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ถามเพราะว่าช่วงหลังอนัน ดากับแฟนเนี่ย สวีทกัน มาก ลงรูปด้วยกันบ่อยมาก อืม ค่ะ โอ้ อืม เออได้ได้ เออ ค่ะ ใช่สวีท มากจริงๆใช่โดยเฉพาะช่วงที่ขาเจ็บอะก็ ดูแลกันอย่างดีเออน่ารัก มากเลยไม่แน่นะอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ก็ได้พี่แจ็คเกอลินไปถามสิ เออ